มาเริ่มต้นกันที่ข่าวอันเป็นมงคลนะคะ
เนื่องในวันมงคลวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ควีนอลิซาเบธที่ สอง แห่งอังกฤษมีพระราชสาร
ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
เช่นเดียวกับประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐอเมริกาค่ะ
สถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
เผยแพร่พระราชสารของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง
แห่งสหราชนาจักร ถวายพระพรชัยมงคล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีใจความดังนี้
หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล
เนื่องในโอกาสที่ฝ่าพระบาททรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
ความสัมพันธ์อันเดียวระหว่างสหราชอาณาจักรและประเทศไทย
ดำเนินมายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีนั้น
ได้แน่นแฟนยิ่งขึ้นในรัชสมัยของฝ่าพระบาท
หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล
ฝ่าพระบาททรงพระเกษมสำราญ
และขอส่งความสุขสวัสดีมายังประชาชนชาวไทยทั้งปวง
ด้านสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
เผยแพร่สารสำคัญจากประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐ
เนื่องในวาระมหามงคลมีใจความว่า
ข้าพระพุทธเจ้าประธานาธิบดีโอบามาและประชาชนชาวอเมริกัน
ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ถวายราชสดุดี
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในวาระแห่งการครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

สหรัฐอเมริกาขอร่วมกับปวงชนชาวไทย
เฉลิมฉลองพระเกียรติคุณของพระองค์
ด้วยความเลื่อมใสในการทรงงานอย่างไม่ทรงเหน็ดเหนื่อย
เพื่อพัฒนาสุขภาวะของราษฎร
สหรัฐอเมริกาและไทยธำรงมิตรไมตรีต่อกันมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีบทบาทสำคัญยิ่ง
ต่อการกระชับความร่วมมือระหว่างประเทศ
เราทั้งสองให้เข้มแข็งแน่นแฟน
ตลอดระยะเวลา เจ็ด ทศวรรษแห่งการครองราชย์
สหรัฐอเมริกามีความประสงค์ที่จะร่วมดำเนินงานกับไทยสืบต่อไป
เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในทั้งสองประเทศ
ตลอดจนภูมิภาคนี้ทั้งโลกร่วมกัน